คุณผู้ชมฮะมีเหตุการณ์รถคันหนึ่ง
คือติดลมอยู่กลางถนนที่กำลังมีการก่อสร้าง
แต่ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงนะคุณ

ด่าใหญ่เลยนะฮะด่าหน่วยงานที่ทำถนน
บอกว่าไอ้กลางวันฝุ่นมันก็ฟุ้งเลย
พอฝนตกก็เฉอะแฉะอัดดินไม่แน่น

แล้วก็หูให้คุณไปฟังเอง
ว่าผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงคนนี้ขึ้นขนาดไหนนะฮะ

ไม่แน่นไหมก็แอดไม่แน่นเนี่ยรถจมเนี่ยถ้านี่จมมาตั้งเป็นสิบคันแล้วนะเอาสามไม่ผู
พอพูดทิ้งก็ขยับทิ้งพอพูดทิ้งขยับทิ้ง

ผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงคนนี้อารมณ์ขึ้นตลอดช่วงที่เราสัมภาษณ์

เกาะกลางถนนเนี่ยชาวบ้านเขาไม่เอากลับรถก็ยากนะฮะ
แล้วก็อีกอย่างมาอัดดินไม่แน่นแบบนี้
ทำก็ไม่ทำประชาคมด้วยไม่ถามชาวบ้านด้วย

นี่ถ้าเกิดว่าไปสัมภาษณ์แล้วยังอารมณ์ขนาดนี้

บอกเดี๋ยวจะเหมารถสองแถว
ไปอบจไปถามซะหน่อยไปลุยซะหน่อยนะฮะ

ตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
นางมานิสาพัชราคมนะฮะ
เดือดใหญ่เลยที่มีการสร้างถนนแบบนี้
โดยหน่วยงานไม่ได้ถามชาวบ้าน

สำหรับถนนสายนี้อยู่บนเส้นทางสุขุมวิทย์สายเก่า

แล้วก็พื้นที่อยู่ติดกันนะครับ
แล้วก็พื้นที่ติดกันในระยะทางประมาณสามร้อยเมตร
มีการขยายช่องทางการจราจรด้วยนะฮะ
ซึ่งจะมีพื้นที่ถนนที่จะลาดยางหนึ่งเลนให้รถวิ่ง
ส่วนอีกเลนมันยังเป็นลูกรังอยู่นะครับ
บางส่วนยังเป็นหินคลุกอยู่ก็แน่นอนช่วงของการก่อสร้าง
ทุกวันนะช่วงกลางวันนะคุณคิดดูถ้าไม่มีฝนนะ
ฝุ่นมันฟุ้งขนาดไหนแล้วถ้ามีฝนมันเป็นอย่างนี้คุณ
พอดินอัดไม่แน่นนะพอรถมาติดลมอยู่แบบนี้หลายต่อหลายคัน
จมดินไปแบบนี้ต้องใช้รถดับเพลิงเทศบาลตำบลบางปะกง

โดยผู้ใหญ่บ้านมานิสานะฮะก็บอกว่าปกติหากฝนไม่ตกฝุ่นก็ฟุ้ง
พอฝนตกก็เป็นแอ่งน้ำเพราะท่อระบายน้ำมันสูงกว่าถนน
ซึ่งอยากจะให้ผู้รับเหมาทำให้ดีกว่านี้
จากชาวบ้านใช้เส้นทางตรงนี้ขณะก่อสร้างเดือดร้อนกันทุกคนเลย
อีกทั้งก่อนจะก่อสร้างไม่มีการสอบถามชาวบ้านเลย
สอบถามซะหน่อยได้ไหมว่าประชาชนเขาเห็นด้วยหรือเปล่า
ตอนนี้บนถนนก็ยังมีเกาะกลางถนนขึ้นมาอีก
ซึ่งก็สร้างความลำบากให้กับคนในพื้นที่เป็นอย่างมาก
ในการที่เขาจะกลับรถเข้าบ้านเข้าอะไรนี่แหละฮะ

เวลาทำอะไรนะไม่เคยไม่เคยประชาคมชาวบ้านไม่เคยบอกว่าก่อการทำยังไงยังไงแบบไหนไม่เคยนึกจะทำมันก็ทำถามชาวบ้านไปถามเสียร้อยคนพันคนเขาอยากได้ไหม
เกาะกลางเขาไม่อยากได้ก็หรอก
จะเลี้ยวรถฝ่าจะอะไรมันก็ลำบาก

เห็นไหมขึ้นไม่หยุดจริงนะฮะ
ทีนี้เราก็คุยกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเซาพ่อเมืองเลยนะครับ
ผู้ว่าไมตรีไตรติลานันท์
ผู้ว่าได้สั่งการให้นางสุกัญญาแตงเจริญประหลัดอำเภอบางปะกง
รักษาการในอำเภอบางปะกงลงพื้นที่ดังกล่าวเพื่อตรวจสอบ
แล้วก็รับข้อร้องเรียนจากประชาชนนะครับ
ซึ่งพบว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตกลงกัน
จากทางพื้นที่คือพื้นที่ของเทศบาลตะบนบางปะกง

ยังไม่มีการคุยกับทางอบจฉะเชิงเซา
เรื่องของการทำถนนเส้นนี้เลย
อบจฉะเชิงเซาก็บอกโอ้ยังไม่มีการคุยกันเลย
แต่ว่าถนนมันทำแล้วก็ต้องมานั่งประชุมหาบรือ
แล้วก็จะเชิญตัวแทนชาวบ้านเข้ามาพูดคุยกันอีกครั้ง
เพื่อจะแก้ปัญหาหรือจะรีบทำให้เสร็จซะหรือจะยังไงก็ตามนะครับ
ก็จะมีการประสานกับทางอบจฉะเชิงเซาให้เร่งผู้รับเหมา
ให้เข้ามาดำเนินการแก้ไขในส่วนที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนให้เร็วที่สุดด้วยนะฮะ
ตอนประชุมอยากให้ผู้ใหญ่บ้านคนนี้เข้าประชุมด้วยนะ
โอ้โหคงไปฉะอยู่ในที่ประชุม